บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าดีกว่าเชื่อว่าเทศกาลความเฮงแบบนี้
หลายคนอยากรู้ในเรื่องของความปังความเฮงค่ะก็คว้ามาเลย
อัปเดตเลิกดีรวมไปถึงเคล็ดลับไหว้เจ้าอย่างไร

หมอช้างอธิบายว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้นี่นะ
เขาแบ่งแบบนี้วันจ่ายเนี่ยสามสิบมกรา
ไม่ใช่ว่าเออสิ้นเดือนต้องจ่ายนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกัน หมายถึงไปซื้อของซื้อผลไม้ทำความสะอาดบ้าน
ใช่ค่ะส่วนวันไหว้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
วันเที่ยวก็สนุกสนานกันแน่นอนหนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ
ปีนี้หมอช้างบอกว่าเรายังใส่สีแดงได้ตามปกติ
คือก่อนหน้านี้เราสับสนนะพี่แจ
เราสับสนนะขวัญเพราะว่ามีคนแชร์ออกมาว่า
สีแดงปีนี้วันตุดจีนใส่ไม่ได้นะมันการากินี

ส่วนวันจ่ายเนี่ยใครจะซื้อหมู
หรือจะซื้ออะไรมาไหว้บรรพบุรุษก็แล้วแต่

เอาเป็นว่าสมัยโบราณเขาบอกว่าบางพื้นที่

ไหว้เจ้ากันได้เลยเหมือนกันนะคุณผู้ชม

จริงๆผมว่าสุดท้ายแล้วก็ตามเศรษฐกิจนะ

ตัวเองเดือดร้อนปีนี้ไอ้นี่แพงก็อาจจะ

ก็ได้ข้อคิดดีกันนะคะก็อย่างที่บอก
เอาอะไรมาไหว้แทนก็ได้นั่นเองค่ะ

วันที่สามสิบมกราคมวันนี้สำคัญค่ะ

ไหว้บรรพบรุษเนี่ยค่ะส่วนกลางคืน
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้จดไว้เลยค่ะ

เตรียมของดังนี้หมอช้างฝากบอกมานะคะ

ขนมหวานน้ำสะอาด
ดอกไม้แจกันดอกไม้

เลิกดีวันนี้นะคะอยู่ระหว่างห้าทุ่ม
ถึงตีหนึ่งค่ะแล้วก็ตั้งโต๊ะไว้
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้

แล้วก็คืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม

หมอช้างบอกอย่างนี้เราเอาอังเปล่า

ทำความสะอาดใหม่นะคะตัวจำนง
จำนำบางส่วนมาเสร็จเอาออกให้หมดค่ะ

ก็ใช้เลิกนี้แหละค่ะจำไว้ให้ดีนะคะ

อย่าให้เป็นคนไหว้คนแรก

เคลียร์ของลกออกให้หมดเลยคือ
ให้เหมือนทำให้มันเหมือนใหม่ เคลียร์

ลาของไหว้ก็ค่อยนำเงินเนี่ยใส่ ที่กระเป๋าของเรา
เป็นการเบิกเลิกห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ด จนถึงตีหนึ่ง

คนที่เกิดปีวอกอย่าเป็นคนแรกที่ไหว้ ฉันจะรวยฉันจะปังนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์หมอช้างหน่อย
ก็ถือว่าเฮ่งรวยกันทุกคนเลยค่ะ

เดี๋ยวผ่อนเตรียมกล่องมาขออังเปล่าพี่แจ๊ค